หน่อยนะครับเพราะว่ามันก็มีเสียงถามถึงกันอยู่พอสมควร
มีครอบครัวหนึ่งนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงกลางดึกของวันที่สี่มิถุนายน
ตอนนั้นก็เที่ยงคืนกว่าคุณพ่อเนี่ยขับรถบรรทุกไป
มีลูกไปด้วยสองคนคนหนึ่งอายุสิบเอ็ดคนหนึ่งก็อายุสักสองสามขวบ
ปรากฏว่าหลับในแล้วก็ลงข้างทาง นะลูกสาวคนโตเนี่ยเจ็บหนัก คือเจ็บถึงขั้นขาเนี่ย
คือขานี่ขาดนะฮะค่ะคือขาดแบบขออนุญาตนะท่านผู้ชมฮะคือต้นขาตรงเนี้ย
ขาดแบบตรงนี้เลยค่ะนะส่วนคนเล็กเนี่ยบาดเจ็บเล็กน้อยนะฮะ
คำถามของคุณพ่อเขาก็คือว่าพอถูกส่งไปโรงพยาบาลพ่อขับรถนะ
ไปถึงโรงพยาบาลแห่งหนึ่งช่วงประมาณตีหนึ่ง อ่า ลูกคนโตที่เจ็บหนักเนี่ย
ถูกนอนอยู่ที่ห้องฉุกเฉินแล้วย้ายไปห้องพักรอจนถึงเที่ยงอีกวันหนึ่ง
จากเที่ยงคืนเหรอคะเหตุเกิดประมาณช่วงเที่ยง เหตุการณ์เกิดเที่ยงคืนแต่ว่าไปโรงพยาบาลตีหนึ่ง
จากตีหนึ่งถึงเที่ยงวันอีกวันหนึ่ง พ่อเขาบอกว่าทางโรงพยาบาลบอกว่า
ผ่าตัดแล้วเป็นโรงพยาบาลที่ต้องรองรับผู้ป่วยเยอะแล้วทีนี้ถ้า
แล้วมีการแพร่กระจายเชื้อไปเนี่ยมันต้องปิดแล้วมันยุ่ง
อันนี้ที่พ่อเขาบอกที่เขาฟังนะ การสื่อสารต่างจากทางโรงพยาบาลเดี๋ยวต้องฟังเขาอ่า อ่า
อีกทีนะสุดท้ายเนี่ยลูกเขาเสียชีวิต
คำถามของคนที่เป็นพ่อก็คือว่า
ทำไมไม่รีบช่วยตั้งแต่ตอนนั้น มันมันเป็นอาการบาดเจ็บ
ต้องรอได้ครึ่งข้อนวันเลยเหรอ เพราะว่าขาขาดขาดแบบต้นขาแล้วแบบ
ต้นขานี่เส้นเลือดใหญ่นะคะ แต่ในมุมของทางโรงพยาบาล
เขาอาจจะมีมุมเรื่องการรอดูอาการการเสียเลือดมากพร้อมจะผ่าตัดไม่ผ่าตัด
หรือว่าอะไรยังไงแต่ว่าที่พ่อเขาได้รับฟังการสื่อสารมาเนี่ยคือ
รอผลตรวจโควิด เราไล่เหตุการณ์นี้ให้นะฮะท่านผู้ชมครับ
เราตรวจสอบให้ว่าตกลงแล้วเนี่ยมันยังไงกันแน่
เป็นอุบัติเหตุรถบรรทุกเทลเลอร์ตกข้างทางนะครับ
ถนนเพชรเกษมขาล่องใต้เขาย้อยเพชรชบุรี
ผู้บาดเจ็บในรถมากันสามคนนะฮะ
มีเด็กหญิงชะเอมอายุสิบเอ็ดปีขาขวาตรงท่อนขาเนี่ยขาด
เท้าซ้ายก็ขาดโอ้ยตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงที่เกิดเหตุ
น้องยังพอรู้สึกตัวอยู่ก่อนจะเสียชีวิตในช่วงบ่ายอีกวันหนึ่งนะ
ถ้าถามว่าวันเดียวกันไหมก็วันเดียวกันนั่นแหละถ้านับเวลานะ

มันเข้าสู่วันที่สี่มิถุนายนแล้วแล้วก็ไปเสียชีวิตประมาณเที่ยงเที่ยงบ่าย
ของวันที่สี่มิถุนายนนั่นแหละนะครับที่โรงพยาบาลที่เพชรชบุรี
คนที่สองที่บาดเจ็บคือเด็กหญิงอัญชันอายุสามขวบ
เป็นน้องสาวของเด็กหญิงชะเอม มาด้วยกันนะฮะขาขวาผิดรูป ขาซ้ายก็ผิดรูป
ข้างหลังนี่มีแผลถลอกแต่ว่าบาดเจ็บเล็กน้อยยังรู้สึกตัวได้อยู่
ขันคำอายุสามสิบสามปี มีบาดแผลฉีกขาดที่แขนซ้ายกับเท้าซ้ายนะ
ตอนเกิดเหตุก็พยายามช่วยลูกนะครับแล้วก็มีชาวบ้านผ่านมาเขาก็มาช่วยแจ้งกู้ภัย
มีกู้ภัยสว่างสรรเพชรจุดอำเภอเขาย้อยมาช่วยเหลือนำตัวเด็ก
ส่งโรงพยาบาลนะฮะทั้งพ่อแล้วก็เด็กด้วยทั้งสองคน โรงพยาบาลพระจอมเกล้าเพชรบุรี
โดยเฉพาะน้องชะเอมเด็กหญิงวัยสิบเอ็ดปีเนี่ยเสียเลือดมาก
ขาขาดนะฮะขาขวานี่ขาดเท้าซ้ายก็ขาด
นางสาวปนัดถามุ่งดีอายุยี่สิบสี่ปีชื่อเล่นชื่อทราย
คือเป็นคนที่เป็นเจ้าของคลิปนะครับ

เพราะว่าเธอผ่านทางผ่านมาพอดีนะฮะตอนช่วงเกิดเหตุ
เธอเป็นคนเข้าไปช่วยนายสกลกับลูกสาวทั้งสองคน
เธอบอกว่ากว่าจะมีคนมาช่วยอีกสักพักนึงเนี่ย
มันก็ใช้เวลาอยู่พักใหญ่เพราะว่าตรงนั้นมันมืดมาก
ไม่มีแสงไฟนะครับตอนแรกที่ไปเห็นเนี่ยคือพ่อเด็กเนี่ย
อุ้มลูกคนเล็กอายุสามขวบมา แล้วก็วิ่งไปดูลูกสาวคนโตที่ขาขาดอยู่
เขาก็เลยเอาคนเล็กเนี่ยวางไว้ริมถนน
เธอก็กลัวว่าน้องเนี่ยจะเดินออกไปที่ถนน
แล้วรถใหญ่เนี่ยมันเยอะถนนใหญ่ด้วยก็เลยไปคว้าเด็กมาอุ้มไว้ก่อน
สักพักกู้ภัยมาถึงก็บอกให้เธอเนี่ยอุ้มน้องคนเล็กไว้ก่อน
เพราะว่าพ่อเนี่ยตกใจกับลูกคนโตเพราะว่าเห็นแล้วโอ้โหขาขาดนะฮะ
พ่อก็พยายาม ไปไม่ให้ไปหาลูกคนโตไม่ให้มองขาตัวเองอะนะฮะ
ว่าลูกเนี่ยจะตกใจ พอไปถึงโรงพยาบาลอันนี้ที่คุณซายเขาเล่านะ
คนที่ไปช่วยเหลือในเหตุการณ์เนี่ยเขาเล่าให้เราฟัง
บอกว่าพอไปถึงโรงพยาบาลคุณหมอก็ให้ทำบ่งทำบัตรนะ
พ่อของน้องก็เลยวานให้เธอพาลูกคนเล็กไปทำแผลที่ห้องฉุกเฉินก่อน
พอไปถึงพยาบาลหน้าห้องฉุกเฉินก็บอกว่าถ้าไม่มีบัตรก็ยังทำอะไรให้ไม่ได้
เธอก็พยายามอธิบายว่าก็มันเกิดอุบัติเหตุมา
เอกสารทุกอย่างกระเป๋าสตางค์โทรศัพท์อะไรของพ่อเนี่ย
มันเอามาไม่ได้มันอยู่ที่ที่เกิดเหตุ ทำแผลให้เด็กก่อนได้ไหม
คุณซายบอกว่าพยาบาลก็ยังบอกว่าไม่ได้ต้องรอบัตรก่อน
สักพักหนึ่งพ่อของน้องก็มาหาเธอ แล้วขอให้เธอช่วยโทรหาญาติ
เพราะลูกสาวคนโตเนี่ยจำเป็นจะต้องตัดสินใจว่า
จะให้ตัดขาหรือว่าจะให้ต่อ คือขาเนี่ยขาดแล้ว
แต่คุณหมอเนี่ยให้ญาติปรึกษากันว่าคือจะให้ตัดไปเลย
คือตัดเนี่ยมันต้องทำผงทำแผลตัดให้มันเป็น ให้แผลมันเป็นสภาพที่ ให้คมอะค่ะ
เรียบ เย็บอะไรพวกนี้ให้เรียบร้อยหรือจะให้ต่อให้
จะให้ลองต่อให้ก็ต้องโทรปรึกษาญาติก็มาให้เธอเนี่ยช่วยโทรศัพท์ติดต่อญาติให้
เพราะว่าถ้าตัดเลยเนี่ยหมอบอกว่ามีโอกาสรอด
ถ้าต่อเนี่ยมันจะเสียเลือดมากมีโอกาสช็อกด้วย พ่อก็คุยแล้วก็ตัดสิน
ใจบอกหมอว่าให้ตัดเลยเพื่อรักษาชีวิตลูกสาวคนโต ส่วนลูกคนเล็ก พ่อ
น้องบอกว่าหมอเนี่ยเขามาจับตัวจับร่างกายเช็คดูแล้วบอกว่า
ไม่น่าจะมีอะไรหักไม่เป็นอะไรมากแต่ว่าขาซ้าย
เธอก็ขอตัวกลับพอญาติของเด็กกับพ่อเนี่ยมาถึงค่ะ
จากนั้นช่วงบ่าย ญาติของน้องที่เธอช่วยมาคืนเนี่ยโทรมาบอก
บอกน้องคนโตเนี่ยที่ขาขาดเสียชีวิตแล้วนะ
เธอก็ถามว่าอ้าวทำไมอะก็ไหนว่าตัดสินใจแล้วว่าจะตัดขาเพื่อรักษาชีวิต นั่นน่ะสิ
เธอก็ได้ฟังจากญาติของเด็กบอกว่าอ๋อหมอบอกว่ายังทำอะไรไม่ได้
ยังเข้าห้องผ่าตัดยังช่วยเหลืออะไรยังไงไม่ได้
เพราะรอผลตรวจโควิดอยู่ จนเสียเลือดเยอะเกินไป
เธอก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะทำไมตอนนั้นญาติเขาก็ตัดสินใจแล้ว
ว่าเอาให้ตัดขาไปเลยเพื่อรักษาชีวิต
แล้วทำไมไม่เอาเข้าห้องผ่าตัดเพื่อจะดำเนินการต่างเรื่องการตัดขา

หลังจากนั้นเธอก็เอาเรื่องราวของน้องที่เสียชีวิตเนี่ย
ไปโพสต์ลงในเฟซบุ๊กค่ะปรากฏว่ามีผู้หญิงคนหนึ่ง
แต่งชุดคล้ายพยาบาลในโปรไฟล์นะ
แชร์ข้อมูลเธอไปแล้วก็เขียนข้อความประมาณว่า

เธอบอกว่าเธอก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะเป็นเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลหรือเปล่า
นะฮะเธอก็เลยต้องลบโพสต์เนี่ยที่แชร์ไป

ห้องบัตรเนี่ยเขาดุเรามาว่า
ทำไมไม่เอาบัตรมาทำไมไม่มีข้อมูลส่วนตัว
ทำไมนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้

เขาก็แบบเหมือนทำให้การทำงานของเขามันยาก
เราเข้าใจแต่ว่าคือตอนนั้นเด็กเขาแย่
บ่ายสองครึ่งที่รู้เรื่องคือน้องไปแล้วค่ะ
คือน้องไปแล้วแล้วผลโควิดออกมาพอดีว่า
น้องไม่เป็นโควิดน้องไม่ได้ติดโควิดเลย
ซึ่งมันไม่ทันน้องรักษาไม่ทันแล้ว
สะเทือนใจมากค่ะเราเป็นคนช่วยมา
ถึงเราจะไม่ได้อุ้มน้องคนที่ขาขาด
แต่เราก็คือเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยช่วยน้อง
จริงไหมคะพี่แล้วก็อีกอย่างคือว่า
คนเล็กอะตอนที่ว่าเข้าไปตรวจเนี่ย
เรื่องต้นหมอบอกว่าน้องไม่ได้เป็นอะไร
เขาบอกกับพี่หนุ่มว่าเขาทำแผลให้

ทุกอย่างคือไม่ได้ทำอะไรให้น้องเลย
เขาบอกพี่หนุ่มนี่คุณซายหมายถึงพี่หนุ่มกัญชัยนะฮะ
เพราะวันนี้คุณซายแล้วก็คุณพ่อของน้องได้คุยกับพี่หนุ่มกัญชัยนะครับ

นายสกลชัยขันคำอายุสามสิบสามปี
คนขับรถบรรทุกที่ประสบอุบัติเหตุ
บอกว่าปกติเนี่ยจะขับรถในเส้นทาง

แล้วจะพาลูกสาวสองคนไปด้วยบ่อย
เพราะว่าไม่มีใครดูแลช่วงปิดเทอม
เนื่องจากแม่เนี่ยเขาก็มีงานเป็นงานประจำที่ต้องทำ
นี่ฮะคุณพ่อนะฮะที่เราไปคุยด้วยนะครับ
วันเกิดเหตุ นายสกลชัยบอกว่าขับรถบรรทุก
คอนเทนเนอร์เพื่อไปรับสินค้าที่ภาคใต้
น้องชะเอมลูกสาวคนโตอายุสิบเอ็ดปี
นั่งอยู่เบาะนั่งข้างคนขับ
ส่วนน้องอัญชันลูกสาวคนเล็กอายุสามปีเนี่ย
นอนอยู่ที่เบาะด้านหลังที่อยู่ข้างใน

กระทั่งตอนนั้นเนี่ย ลูกเนี่ยปลุก
เพราะว่ารู้สึกว่ารถเนี่ยมันวิ่งผิดปกติ
ตอนนั้นตัวเองเนี่ยยอมรับว่ามันก็เหมือนกับหลับในไป
ก็เลยตื่นขึ้นมาพอรู้ตัวว่าหลับในก็บังคับรถไม่อยู่แล้ว
เสียหลักลงข้างทางชนเสาไฟฟ้า
พอชนแล้วก็ตะโกนเรียกลูกสองคนมันมืดไปหมดนะ
ลูกคนโตเนี่ย ตอบกลับมานะฮะท่านผู้ชมครับ
คุณสกลชัยบอกแล้วว่าน้องชะเอมเนี่ยตอนที่เรียกนะว่าเป็นยังไงลูกลูกลูกอยู่ไหนเนี่ย
ลูกสาวคนโตพูดออกมาบอกว่าพ่อ หนูขาขาด
นี่นะฮะ ตอนนั้นก็เลยไป พยายามคว้าหาลูกนะครับแล้วก็เห็นคนเล็กเนี่ย
เจอก็เอาไปอยู่ริมถนนก่อนแล้วตะโกนบอกลูกคนโตว่าเดี๋ยวพ่อจะรีบไปช่วยนะลูก
ลูกยังติดอยู่ในรถระหว่างนั้นคุณซายฮะที่เราคุยด้วยเมื่อสักครู่นี้ขี่จักรยานยนต์ผ่านมาพอดี
เห็นว่ามีอุบัติเหตุก็เลยแวะลงมาช่วย แล้วกู้ภัยก็มาช่วยก็ไปถึงโรงพยาบาล
ประมาณตีหนึ่ง หมอบอกว่าต้องตรวจหาเชื้อโควิดก่อน รอจนถึงตีห้า ลูกก็ยังไม่ได้รักษา
แล้วก็ถูกย้ายจากห้องฉุกเฉินไปอยู่ห้องพักผู้ป่วย จนไปถึงสิบโมง
ตอนนั้นลูกสาว เริ่มมีอาการแบบเบลอพูดจาไม่รู้เรื่องแล้ว
จนเที่ยงฮะ นายสกลชัยบอกว่าหมอเนี่ยมาพาลูกสาวที่แน่นิ่งไปแล้วเนี่ยนอนนิ่งไปแล้ว

ตอนนั้นยังถามอยู่ว่าจะเอาผลโควิดผลโควิดอยู่ตรงไหนเดี๋ยวผมวิ่งไปเอาให้ก็ได้
แล้วบ่ายสองมาแจ้งว่าลูกเสียชีวิตแล้วก็เลยตั้งข้อสงสัยว่าทำไมผลตรวจโควิดมันรอนานขนาดนี้ ทำไมไม่รีบรักษาลูกสาว ค่ะ
ปล่อยให้เวลาล่วงเลยไปนับสิบชั่วโมงทั้งทั้งที่อาการนี่คือโคม่า สุดท้ายเนี่ยลูกเสียชีวิตจนได้
ไม่เข้าใจว่าทำไมอันนี้ต้องยืนยันว่ารอผลโควิดครับที่สงสัย
หมอให้ผ่าตัดครับให้ผมเซ็นเอกสารแล้วเรียบร้อย ครับให้ผมเซ็นเอกสารยินยอมผ่าตัด ผมก็เซ็นให้ตั้งแต่ประมาณช่วงช่วงดึกครับ ประมาณสักตี ตีสามตีสองตีสามผมก็เซ็นเอกสารให้แล้ว
โมงเช้าเนี่ยลูกผมมีโอกาสรอดสูงครับลูกผมมีโอกาสรอดสูง
นอนรอครับ นอนทนเจ็บปวดผมสงสัยแค่ว่านั่นแหละครับทำไม

มันเป็นเคสโคม่าทำไมเขาถึงต้องรอแบบรอผลอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างนี้ครับ
ก็อย่างที่ถามนะครับว่าถ้าเกิดว่าลูกผมเป็นโควิดจริงก็คือจะปล่อยให้เสียชีวิตไป
หรืออย่างนี้หรอครับหรือยังไงก็ไม่แน่ใจ
ผมอยากได้ลูกผมคืนผมอยากได้ลูกผมครับ
ต่อให้ค่าใช้จ่ายในการรักษาสูงแค่ไหนผมก็ยอมจ่าย
แต่ถึงชั่วโมงเนี่ยครับ ถ้าถามผมผมไม่มีคำตอบครับว่า ต้องการอะไร
แต่ทางโรงพยาบาลเขาออกมาชี้แจงแล้วนะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมรอฟังนะฮะ
เราได้คุยกับแม่ของน้องที่เสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บด้วยนะฮะภรรยาของคุณสกลชัยนะครับ
เธอชื่อนางสาวนาลีรัฐอายุยี่สิบแปดปีนะครับเธอบอกว่าหลังจากเกิดเหตุเนี่ยแล้วรู้ข่าว
ก็รีบเดินทางไปที่โรงพยาบาลที่เพชรบุรีทันทีไปถึงประมาณตีสอง
ยังได้คุยกับลูกสาวคนโตอยู่เลยนะที่ขาขาดนะลูกยังเล่าเหตุการณ์ให้ฟังอยู่เลยตอนนั้นว่า
อย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นแล้วก็ยังพูดเป็นห่วงน้องอยู่เลย สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยสุดท้ายลูกเสียชีวิต
บอกว่าคงหาอะไรมาทดแทนไม่ได้ อยากให้กรณีของลูกสาวเป็นกรณีตัวอย่าง
หากมันมีเคสฉุกเฉินขึ้นแบบนี้เนี่ยอยากให้หมอรักษาให้ทันท่วงที
ไม่ว่าจะเป็นใคร เกิดเหตุอะไรยังไงก็ตามที่สะเทือนใจก็คือ
หลังจากลูกสาวเสียชีวิต ไม่มีการทำศพให้ชิ้นส่วนขาที่ขาดเนี่ย
ซึ่งมันยังอยู่ในถุงแช่เย็นไว้ในห้องเนี่ยไม่มีการทำความสะอาด
ไม่มีการมาดูแลทำศพให้อย่างเรียบร้อยให้อย่างดีเลย
เธอจึงตัดสินใจขอรับศพลูกเนี่ยมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดตำรุจังหวัดสมุทรปราการ
ถึงมีคนเนี่ยอาสามาแต่งหน้าศพมาทำศพมาช่วยเย็บต่อขาให้
มาเปลี่ยนชุดให้มาแต่งหน้าศพให้เนี่ยฮะ
นี่คือภาพที่มีคนมาช่วยเย็บต่อขาให้นะครับ
บอกขนาดลูกเธอเสียชีวิตตรงนั้นเนี่ยโรงพยาบาลก็ไม่ได้ไม่ได้เย็บศพ
ไม่ได้ทำศพให้ครบถ้วนสมบูรณ์เพื่อให้ญาติเนี่ยรับกลับมาบำเพ็ญกุศล
นี่คือภาพที่เขามาเย็บต่อขาให้ลูกสาวให้อะ
เขาไม่ต่อขาน้องมาให้ด้วยนะคะ คือต้องมีมีคุณหมอค่ะติดต่อมาจากชลบุรีมา
ต่อขาน้องให้เมื่อวานเองค่ะแล้วก็ไม่ล้างให้ด้วยนะคะ
คือน้องน้องไปยังไงน้องก็มาอย่างนั้นนะคะ
คือเศษฝุ่นเศษใบไม้ก็คือก็ยังติดขาน้องติดทั้งขาที่มันขาดทั้งตัวกับตัวน้องมา

เอาตรงนะคะมันไม่มีอะไรชดใช้ได้หรอกค่ะกับการที่แม่คนนึงต้องเสียลูกคนหนึ่งไป
เด็กคนนึงที่กำลังมีอนาคตสดใสอะค่ะเขากำลังโตนะคะ
มีอนาคตของเขามีความฝันของเขาอะค่ะ
คือแล้วแม่ต้องมาเสียเขาไปให้มันเป็นเคสตัวอย่างนะคะ
ตัวอย่างคือไม่ว่าใครก็ช่างอยากให้เขาใส่ใจ ในการในการดูแลรักษามากกว่านี้ค่ะ
เราไปโรงพยาบาลโรงพยาบาลคือที่ที่เราคิดว่าเขาจะสามารถรักษาลูกเราได้
แต่คือสุดท้ายลูกเราก็ได้แค่ไปนอนรอความตาย
ก็เดี๋ยวต้องรอฟังคำชี้แจงจริงนะคะว่าวันนั้นมันเกิดอะไรยังไงขึ้นบ้างในฝั่งมุมของแพทย์
ลักษณะพื้นที่นี่ค่ะเป็นถนนที่มีรถวิ่งอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ
เพราะว่าเป็นถนนเส้นทางหลักมุ่งหน้าเข้าสู่จังหวัดเพชรบุรีล่องใต้
เนี่ยคุณนฤทธิเมื่อสักครู่นี้ที่ชี้แล้วเดินตามมาเนี่ยคือจะเห็นเลยว่ามันมีรอยถลายของรถเนี่ยชัดเจนมาก
มีเสาไฟฟ้าหนึ่งต้นถูกชนหักโค้นไปด้วยนะคะ แต่ว่าทางเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าเนี่ยก็เอาเสาใหม่มาเปลี่ยนแทนต้นเก่าเรียบร้อยแล้ว
เนี่ยค่ะสภาพเสาไฟฟ้าที่โดนชนหักลงไป ครับ
คุณนฤทธิ์เดินลงไปดูจุดที่รถของ คุณพ่อน้องชะเอมขับมาแล้วพลิกคว่ำนะคะ
เนี่ยค่ะตรงจุดนี้ยังมีของใช้ส่วนตัวของครอบครัวน้องชะเอมตกอยู่ในที่เกิดเหตุเต็มไปหมดเลยนะคะ
ไล่ตั้งแต่นี่ค่ะซีดีเพลงของสายันสัญญาพ่อน้องชะเอมชอบ
แล้วก็มีผ้าห่มมีกางเกงขาสั้น มีหน้ากากอนามัยมีหมอนมีผ้าคลุมลายหมีมีอุปกรณ์อาบน้ำแปรงสีฟัน
แล้วก็มีข้าวเกลียบกุ้งมัดปากถุงอยู่เป็นขนมของน้องที่น้องทานเอาไว้แล้วก็ยังทานไม่หมดอะนะคะ
คือดูจากสภาพของที่มันตกกระจายอยู่ตรงจุดเกิดเหตุแล้วเนี่ย
ทำให้เรารู้ว่าครอบครัวเนี้ยเขาใช้ชีวิตส่วนใหญ่กันอยู่บนรถบรรทุกคันที่เกิดเหตุนะคะ ครับ
เป็นกู้ภัยที่เข้าไปช่วยในจุดเกิดเหตุในวันนั้นเลยค่ะ
เขาบอกตอนไปถึงเนี่ยก็คือเห็นแล้วว่าน้อง ขาข้างขวาน่ะขาดแล้ว
ส่วนเท้าข้างซ้ายเนี่ยขาดครึ่งขาดครึ่งก็คือนิ้วเท้าหายไปหมดแล้วค่ะมันหายไปครึ่งเท้าอะค่ะ เขาบอกเขาก็พยายามช่วยเหลือน้องชะเอมนะ ครับ
น้องยังเด็กแต่น้องไม่มีอาการตกใจไม่งอแงนะ

คำถามได้อย่างมีสติเขาก็รีบช่วยห้ามเลือด
แล้วก็ได้ยินน้องเฉเอมพูดกับคุณพ่อที่อยู่ข้าง
บอกพ่ออย่าทิ้งหนูไปนะพ่ออยู่กับหนูนะ
ย้ำอยู่แบบนี้หลายรอบนะคะ
หลังจากทำแผลเบื้องต้นแล้วก็รีบนำตัวน้องเฉเอ็มขึ้นรถกู้ภัย
โอ้โหคุณผู้ชมจังหวะนี้นะเขาบอกผมเนี่ยน้ำตาแทบไหล
พ่อเนี่ยขึ้นรถมากับน้องชะเอมพ่อเนี่ยร้องไห้ ตลอดเลยสุดยอดมาก
เพราะว่าคือหันไปเห็นสภาพลูกแล้วก็เสียใจที่เขาเป็นคนขับรถ
จนมันเกิดอุบัติเหตุแล้วลูกสาวต้องมามีสภาพแบบนี้
น้องชะเอมถามพ่อว่าไงรู้ไหมคะยังไง
หันไปหาพ่อบอกว่าพ่อหนูไม่เป็นอะไรนะ
หนูเป็นแบบนี้แล้วพ่อจะทำงานเลี้ยงหนูอยู่ไหม
หันไปถามพ่อแบบนี้พ่อยิ่งร้องไห้หนักกว่าเดิมอีกอะค่ะ
แล้วก็ตอบลูกสาวบอกเดี๋ยวพ่อจะเลี้ยงหนูเอง
ซึ่งส่วนตัวเขาเนี่ยกู้ภัยที่เขาได้ยินบทสนทนาของสองพ่อลูก
บอกเขาซึ้งใจความรักพ่อลูกคู่นี้มาก
รีบขับรถให้เร็วที่สุดเพื่อส่งน้องไปถึงโรงพยาบาลให้เร็วที่สุด
เขาบอกไม่เกินสิบนาทีส่งน้องถึงโรงพยาบาล

ใจเขาอิ่มขึ้นมาเลยคิดว่ายังไงน้องต้องรอดแน่นอน

แต่เด็กเด็กก็บอกว่า พ่ออย่าทิ้งหนูอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ร้องครับไม่ร้อง ไม่ร้อง คือสติก็ดีมากเขาก็คุยกับพ่อเขาดีเหมือนกัน

อดทนครับแต่ก็มีอาการหน้าซีดเพราะเสียเลือด
พ่อหนูเป็นอย่างนี้ แล้วจะทิ้งหนูไหมพ่อบอกไม่ไม่ได้ทิ้งอะไรหรอก
แล้วเขาบอกว่าพ่อเขาร้องไห้นะบนรถเขาบอกว่า เขาสงสารพ่อเขา
เพราะพ่อเขาทำงานขับรถอย่างนี้เขาว่าจะเอาเงินที่ไหนมารักษาหนู
น้องเขาพูดตลอดแต่น้องเขาใจเข้มแข็งมาก
พ่อพอไปถึงโรงพยาบาลพ่อก็ร้องไห้ พวกผมช่วยเต็มที่แล้ว ก็ไม่รู้ทำไงครับอันนี้
ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะเสียชีวิต ไม่ไม่คิดเพราะเพราะว่าเด็กอาการได้ดีอาการดี ไม่คิดเลยว่าจะ
เพราะฉะนั้น คำถามของคุณพ่อของน้อง นะฮะก็คือ ต้องรอผลการตรวจว่าติดเชื้อโควิดสิบเก้าหรือเปล่า
สำหรับลูกสาวเนี่ยแล้วรอผลนานเกินไปไหมตั้งแต่ตีหนึ่งไปจนถึงนู่นอะ
ครึ่งวันนะคะ สิบสองชั่วโมงยันเที่ยงยันบ่ายอะ
หรือมันไม่มีวิธีตรวจที่มันเร็วกว่านี้หรือ หรือใส่ชุด ฉุกเฉินอะไรต่างนานา
เพื่อจะเข้าห้องผ่าตัดช่วยเหลือคนไข้ที่ขาขาดมาอะไรประมาณอย่างนี้
ก็ต้องฟังทางโรงพยาบาลด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ คือผม ฟังจากข้อมูลที่ทางโรงพยาบาล
ได้ชี้แจงเอาไว้เนี่ยคุยกับพี่หนุ่มกัญชัยนะในรายการที่พี่หนุ่มกัญชัยได้สัมภาษณ์
จะได้เข้าใจตรงกันนะครับว่าตกลงแล้วเออมันเกิดจากอะไร
บอกกับทางรายการของพี่หนุ่มกัญชัย นะครับ บอกว่าตอนนี้สถานการณ์มันเป็น ค่ะ
ก็ถือว่าก็เป็นการระบาดที่มีผู้ป่วยติดเชื้ออยู่เยอะ ค่ะ แล้วโรง
พยาบาลพระจอมเกล้าเพชรชบุรีเนี่ยเป็นโรงพยาบาลใหญ่โรงพยาบาลเดียว
ของภาครัฐที่ต้องรับผู้ป่วยผ่าตัดจากโรงพยาบาลรอบอีก
โรงพยาบาล เพราะฉะนั้นจำเป็นต้องเป็นสถานที่ที่ปลอด ค่ะ
โควิด เพราะหากมีการติดเชื้อขึ้นมาเนี่ยในห้องผ่าตัดหรือ
ในบุคลากรเนี่ยมันต้องกักตัวแล้วมันก็จะมีความเสียหายเยอะ
จำเป็นต้องเซฟหน่วยงานเอาไว้ เพื่อไม่ให้หน่วยงานต้องถูกปิด
ไม่อย่างนั้นกระทบทั้งจังหวัดนี่คือเหตุผลเบื้องต้นว่าทำไม
ก่อน ทีนี้เคสของ น้องชะเอมที่ขาขาดมาจากอุบัติเหตุเนี่ย นาย
แพทย์เอกโชธนะฮะท่านเป็นรองผู้มนวยการฝ่ายการแพทย์โรงพยาบาล
จอมเกล้าจังหวัดเพชรบุรีนะครับบอกว่าตอนนั้นที่น้องขาขาดเนี่ย
เจ้าหน้าที่ได้เข้าไปดูแลอย่างเต็มที่ไม่ได้ทอดทิ้ง แล้ว ค่ะ
ประเมินแล้วว่าสามารถรอการรักษาได้ ยังไม่ใช่เคสเร่งด่วน
แบบฉุกเฉินต้องเข้าห้องผ่าตัดทันที เพราะการผ่าตัดเนี่ยมัน
ต้องดูเรื่องความพร้อมของผู้ผ่าตัดด้วย มันเป็นผ่าตัดใหญ่
เขาเสียเลือดไปมากไหมแผลจะติดเชื้อไหมต้องทำความสะอาด
บาดแผลไหมเพราะฉะนั้นยังสามารถรอได้พร้อมกับรอผลการ
ก็ได้แบบเป็นการป้องกันฉุกเฉินหรือว่าตรวจเร่งด่วนอะไร
พวกนี้เนี่ย ขาขาดนี่คือยังรอได้จริง ถ้าท่านบอกว่าต้องเคส
เร่งด่วนจริงท่านก็บอกว่ามีระบบนั้นน่ะมีแต่มันต้องเป็น
เคสเร่งด่วนจริงจริง แบบไหนคือเร่งด่วนคะ คุณหมอเอกโชธบอก
หน้าท้องอ่าอย่างเงี้เร่งด่วนเอาเข้าทันทีเขาก็จะมีระบบในการ
ก็คือว่าเอ้า แล้วขาขาดขนาดนี้ไม่เร่งด่วนเหรอ ขาขาดถึงโคนขา
ซึ่งมีเส้นเลือดใหญ่อยู่ตรงนั้นไม่เร่งด่วน คำชี้แจง ก็เนี่ยฮะ มันก็ยังไม่ได้คำตอบที่ชัดเจน
เอาเป็นว่าทางโรงพยาบาลเนี่ยเขาก็ยืนยันว่าเขาประเมินเบื้องต้นแล้ว
ระหว่างรอผลนะล้างแผลห้ามเลือดไม่ได้ทอดทิ้งดูแลตลอดเวลา
เพียงแต่ว่ารอการผ่าตัดเท่านั้น ส่วนเรื่องที่ว่าทำไมถึงเสียชีวิต
เนื่องจากเหตุผลอะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวคงต้องรอฟังทางโรงพยาบาล
จอมเกล้าเพชรบุรีเนี่ยชี้แจงอย่างละเอียดอีกทีหนึ่งนะฮะ
ซึ่งถ้าทางโรงพยาบาลอยากจะชี้แจงเพิ่มเติมบอกทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้นะครับ
เผื่อบางทีมันอาจจะเป็นเรื่องของการสื่อสารที่ คลาดเคลื่อนหรือเปล่า
เพราะว่าคุณหมออีกท่านหนึ่งนะครับทุกผู้ชมครับ
นายแพทย์จเด็ด ธรรมรัฐอารีท่านเป็นเลขาธิการสำนักงาน
หลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสชเนี่ย ก็บอกเหมือนกัน
ค่ะนะฮะบอกว่ากรณีนี้เนี่ยมันต้องไปดูช่วงการสื่อสารกันระหว่าง
คนเจ็บ หรือว่าญาติคนเจ็บ คนป่วยหรือญาติคนป่วยกับทางเจ้าหน้าที่ ค่ะ
ค่ะอ่าหรือทางคุณหมอที่โรงพยาบาลด้วยว่าระหว่างนั้นเนี่ย
คือเขาอาจจะแจ้งเรื่องรอผลตรวจโควิดสิบเก้าแต่อาจจะไม่ใช่เรื่องนั้นเรื่องเดียวก็ได้
จริงอาจจะมีประเด็นเรื่องอื่นด้วย การประเมินการรักษาว่าพร้อมผ่าตัดหรือยัง
อันนี้ก็จำเป็นไม่ได้หมายความว่าทุกเคสจะสามารถเข้าห้องผ่าตัดได้ทันที
แต่ไม่ได้หมายความว่าสปสชหรือว่าหน่วยงานอื่นจะไปเข้าข้างโรงพยาบาลไม่เห็นใจผู้ป่วยไม่ใช่นะครับ
แต่ว่าเรื่องของการสื่อสารเนี่ยมันก็มีความสำคัญ ต้องต้องสื่อสารกับญาติของคนเจ็บคนป่วย ใช่ค่ะ
หรือตัวผู้เจ็บผู้ป่วยให้เข้าใจอย่างชัดเจนด้วยว่าตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนไหนและกำลังรออะไรอยู่
ส่วนเรื่องที่ว่าคิดว่าอ้าวไม่ได้รับความเป็นธรรมต้องการเรียกร้องอะไรต่างพวกนี้เนี่ย
ก็สามารถยื่นเรื่องมาตามขั้นตอนต่างได้นะฮะเพราะว่ามีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย
พร้อมที่จะดูแลแล้วก็พิจารณาให้นะครับท่านเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ
สปสชฝากบอกนะครับ วันนี้เราไปถาม คุณพ่อของน้อง ชะเอมที่เสียชีวิตอีกครั้ง ค่ะ
น้องน้องชะเอมนี่บาดเจ็บนะฮะแล้วก็น้องที่เสียชีวิตเนี่ย
น้องชะเอมเสียชีวิต น้องชะเอมเสียชีวิตนะฮะเราไปถามอีกครั้งหนึ่งนะครับ
นายสกุลชัยนะฮะบอกว่าตอนนี้มีโรงพยาบาลโทรศัพท์ติดต่อมาแล้ว
โรงพยาบาลพระจอมเกล้าเพชรบุรีเนี่ยติดต่อมาพูดคุยแล้วแต่ไม่ได้มีการเจรจาอะไรนะฮะ
ติดต่อมาก็คือ เพื่อจะบอกว่าจะมาขอ เป็นเจ้าภาพสวดพระอภิษฐรรมศพ
ค่ะของลูกสาวซึ่งก็ไม่ได้ติดใจอะไรส่วนเรื่องขอความเป็นธรรมต่างต่างเนี่ย
เดี๋ยวก็คงจะต้องมีการพิจารณาแล้วก็เรียกร้องขอความเป็นธรรมต่อไป
ส่วนใบแสดงความเห็นของแพทย์ใบรับรองการเสียชีวิตของลูกสาวเนี่ย
ระบุมาให้ก็คือเสียชีวิตจากอุบัติเหตุจราจร พรุ่งนี้จะมีพิธีชาปนกิจศพน้องชะเอมนะครับ
ที่เมนวัดตำรุจังหวัดสมุทรปราการนะฮะ แต่ลูกคนเล็กอายุสามขวบเนี่ย ค่ะ
ที่ทางโรงพยาบาลเนี่ยคุณพ่อบอกว่าตอนที่อยู่ที่โรงพยาบาลพระจอมเกล้าเพชรบุรีเนี่ย
มีเจ้าหน้าที่มาตรวจอาการแล้วบอกอ่าไม่เป็นอะไรมาก
มีอาการ ลักษณะของการ อักเสบหรือว่าเอ็น อะไรพวกนี้นิดหน่อยตรงต้นขาร้าว
สะโพกเคล็ดอ่าผิดรูป แต่กระดูกสะโพก เคล็ดหรือว่าผิดรูปเนี่ย
คุณพ่อบอกว่า ตอนนั้นเนี่ยเลยย้ายลูกไปโรงพยาบาลสมุทรปราการ อ๋อค่ะ
แล้วแห่งที่สองเนี่ยเขาไปตรวจเจอเนี่ยถึงพบว่ามีกระดูกสะโพกคดอะไรพวกนี้ด้วย
จากกระดูกต้นขาร้าวตอนนี้ยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
แต่อาการปลอดภัยแล้วอ่าคุณพ่อก็บาดเจ็บเล็กน้อยค่ะ
พรุ่งนี้จะมีพิธีชาปนกิจศพลูกสาว อ่าก็ผมว่าเรื่องนี้ทางโรงพยาบาล ใช่ค่ะ
คงจะต้องออกมาชี้แจงอย่างละเอียดแล้วก็ชัดเจนอีกครั้งหนึ่ง
เพื่อที่ประชาชนโดยทั่วไปจะได้รับทราบขั้นตอนและหลักการ
ว่าเออตกลงแล้วเนี่ยมันเป็นเหตุผลแบบไหนอะไรยังไงกันแน่